คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดนะคะ
เป็นการส่งศพตำรวจฮีโร่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
จากกองบินหนึ่งนครราชศรีมาไปยังกองบินหกดอนเมือง

ก็ถือว่าเป็นสองตำรวจนะฮะ
ที่ตอนนี้นะครับได้จะนำร่างมาที่กรุงเทพมนครนะครับ
ก็คือร่างของร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
แล้วก็ดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัยนะครับ
เราติดตามบรรยากาศสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ขึ้นเครื่องบินคา
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนักขนาดนี้นะครับโดย
โดยทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการนำร่างขึ้นเครื่องบินเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ก่อนที่จะนำไปที่ท่าอากาศยานบนหกดอนเมืองครับ
ตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
ร่วมพิธีส่งศพของร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาและดาบตำรวจเพชรชลัดกำจัดภัย
สองนายตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ที่คนร้ายกาดยิงประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
โดยศพของนายตำรวจผู้กล้าถูกคุมด้วยทงชาติโดยมีตำรวจหน่วย
รินทราชสองหกซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานร่วมกันแบกหีบศพเดินผ่านกองเกียรติยศ
การตำรวจภูทรภาคสามเป็นประธาน
เพื่อขึ้นเครื่องบินคาซ่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปที่ท่ากาศยานบนหกดอนเมือง
โดยมีญาติของทั้งสองนายตำรวจ

เดินนำขึ้นเครื่องบินไปด้วยความโศกเศร้า
โดยก่อนหน้านี้ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
เจ้าหน้าที่นำทงชาติมาคลุมหีบศพของตำรวจทั้งสองนาย
เพื่อเชิดชูเกียรติที่ได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
และได้มีการเคลื่อนร่างตำรวจที่เสียชีวิตทั้งสองนาย
ด้วยรถยูมินอกซึ่งเป็นรถที่ใช้ขนย้ายกำลังพลของกองทัพบก
ขับออกจากโรงพยาบาลมหาราชไปตามเส้นทางต่าง
ท่ามกลางชาวท่ามกลางประชาชนชาวนครราชศรีมา
ที่ยืนดูและต่างไว้อะไรด้วยความโศกเศร้านะครับ
คุณผู้ชมครับโดยร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสานั้น
ตำแหน่งผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
กองบังคับการต่อต้านการก่อการร้าย
กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
บัญชาการตำรวจนครบานสำหรับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนั้น
เบื้องต้นมีรายละเอียดของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เสนอพิจารณาเลื่อนขั้นเจ็ด เลื่อนเจ็ดขั้นห้าชั้นยศนะครับ
กรณีปฏิบัติหน้าที่ปราบรามโจรผู้ร้ายจนได้รับอันตรายถึงชีวิต
และร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสานั้นยังได้มีการเลื่อนยศ
จากร้อยตำรวจเอกเป็นพลตำรวจโทด้วย
เงินสวัสดิการและเงินสหกรณ์กองทุนช่วยเหลือต่าง
รวมประมาณสองล้านสองแสนบาท

ทางกองบัญชาการตำรวจนครบานจะหารือกันเพื่อมอบเงินช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วย

ภายหลังจากขึ้นเครื่องบินคาซ่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เดินทางถึงยังบนหกดอนเมืองแล้ว
จะนำร่างขึ้นเครื่องบินขออภัยครับ

ยังวัตรีทศเทพวรมหาวิหาร
เพื่อทำพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน

ญาติจะนำร่างของร้อยตำรวจเอกตระกูล
กลับไปบำเพ็ญกุศลที่ถาปนกิจสถาน
ดงมะตืนจังหวัดเชียงราย
ส่วนร่างของดาบตำรวจเพชรัตน์

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันนะคะว่า
จะดูแลครอบครัวของสองนายตำรวจ

ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี

ญาติแล้วก็พ่อแม่ของตำรวจทั้งสองนาย

จนวาระสุดท้ายนะครับเดี๋ยว